แล้วก็อย่าตัดสินคนจากการแต่งตัวนะ

เหมือนอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ
มีคนเข้าไปขโมยของในร้าน
คือเขาเลือกตัวแพงไปรวมมูลค่าแล้วที่ร้านโดนขโมยไปเนี่ย

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนะคะ
หนึ่งใส่ไปหนึ่ง แรกมันเอา

อันหนึ่ง นี่ hammerhead hammerhead Hammerhead อีกอันหนึ่ง อุ้ยก็สามอันเลยเหรอ ยังไม่จบ นี่ครับ ยังไม่จบ สี่ ไปให้สุด
ไปให้สุดค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมก็ใส่ใส่กางเกงยีนใส่ขาสั้นมีผ้าบงผ้าใบแบบนี้ค่ะ
ก็แต่งตัวดูดีแต่ว่าสองคนนี้เขาทำงานกันเป็นทีมค่ะ
ฉกเมาส์คอมพิวเตอร์ราคาแพงไปสี่ตัวนะ

ซึ่งร้านนี้เป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ไอทีอยู่ในห้างที่พัทยาชนบุรีนะคะ
แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นดูสิคะเที่ยงสิบสี่นาที

ช่วงนี้แหละพนักงานน้อย
พนักงานเขาต้องสลับกันไปไปทานข้าวเที่ยงไปพักกลางวันไง
แล้วคนร้ายเขาก็เลยฉวยจังหวะนี้โอกาสนี้ในการลงมือ

เพราะว่าตอนนี้ดูสิยังจับตัวคนร้ายสองคนนี้ไม่ได้เลย
ส่วนค่าเสียหายของห้าชิ้นเมาส์สี่นะ
หูฟังหนึ่งรวมแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
น่าจะเอาไปเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีน่าจะแจ้งตำรวจนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปก่อเหตุแบบนี้ที่ไหนอีกหรือเปล่านะ